แต่ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมที่ภูเก็ตค่ะไม่ได้พาไปเที่ยวพาไปดูเรื่องสลด
คือมีความแค้นฝังหุ่นอยู่สามวันมีหนุ่มคนหนึ่งถูกเจ้าของร้าน
ด่าถึงพ่อถึงแม่มันแค้นใจมาก ครับ
ความแค้นนี้อยู่สามวันสามวันผ่านไปความแค้นไม่ลดลงเลย
สุดท้ายตัดสินใจกลับไปหาเขาที่ร้านแล้วแทงเขาค่ะ กล้องวงจรปิดร้านขายน้ำแข็งในพื้นที่ตำบลตลาดใหญ่
อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตจับภาพเอาไว้ได้นะคะจะเห็นเจ้าของร้านเนี่ยเขานั่งอยู่ในซุ้มไม้ไผ่เห็นไหมคะ
นายวัญชัยบุตรดีหรือในตูนวัยสามสิบห้าปีค่ะตีหนึ่งสิบสามนาทีเขานั่งอยู่
เช้ามืดที่ผ่านมานะคะ จะมีผู้หญิงคนนึงเมื่อกี้นี้เดินผ่านไปแล้ว
เป็นแฟนของคนก่อเหตุแล้วสักพักหนึ่งคนก่อเหตุค่ะ
นายแจ๊คหรือนายธาราพงศ์เหน็บบัวนะคะลงมาจากกระบะสีขาว
แล้วไม่พูดอันนี้แฟนสาวเดินผ่านไปก่อนนะ
แล้วคนก่อเหตุเดินตามลงมาจากกระบะสีขาว

ควักมีดมาแล้วแทงเขาเลยค่ะ
คือคนตายยังไม่รู้ตัวว่าจะโดนแทงด้วยซ้ำเพราะเขานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
นั่นไงฮะตรงแค่นั้นคือมีเลือดกระเซ็นเลยเมื่อกี้

แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือ
พาเขาไปส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายไม่รอดค่ะ
ทะเบียนสามทพนหนูสามแปดสองห้ากรุงเทพแล้วหนีไปนะคะ
ตำรวจสภเมืองภูเก็ตไล่ล่าติดตามในแจ๊คอย่างกระชั้นชิด

เราส่งคุณเลิฟระวีการลงพื้นที่นะคะ
คราบเลือดนี่ยังอยู่ที่ท้องถนนอยู่เลยอะค่ะ
คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า

ตอนที่แฟนของนายแจ๊คลงจากรถมาก็ดูปกติ
เดินมาซื้อเบียร์หนึ่งกระป๋องแล้วก็เข้าไปจ่ายเงิน

คนก่อเหตุลงจากกระบะฝั่งคนขับ

ปรีมาที่ในตูนคนตายที่เล่นโทรศัพท์อยู่

เลือดมันถึงได้สาดกระเซ็นออกมาขนาดนั้นนะคะ

เลือดสาดออกมานี่ล้มลงไปกองอยู่ที่พื้นแล้วปุ๊บ
แทงซ้ำด้วยนะคะก่อนจะหนีไป
กำลังสแกน จ่ายตังค์อะค่ะค่ะ แล้ว ก็มีน้องผู้ชายเป็นคนเดินเข้าไปหยิบ เบียร์ในตู้
พอเดินกลับออกมาก็
คนขับรถผู้ชายนั้นเดินลงมาจากประตูด้านคนขับ
คือตอนที่เขาเดินลงมาไม่ได้ด่าก่อน

ไม่ส่งเสียงอะไรเลยลงมาอย่างเงียบ

บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเด็กในร้านนี่ร้องลั่นเลย

สามีหายใจแบบ

ส่วนตัวยืนยันว่าสามีไม่เคยรู้จักคนก่อเหตุมาก่อน

น่าจะมาจากต้นเดือนเลยค่ะหนึ่งพฤษภาคม
คือในแจ๊คคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ร้าน

แล้วก็เจอเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่ร้านเดียวกันนี่แหละ

ก็ขับกระบะมาที่ร้านอีกรอบนึง

แล้วตูนก็เลยถามว่ามองหน้าทำไม

หลังจากนั้นในตูนก็เรียกพนักงานที่เป็นเพื่อนกับแจ็คเข้ามา

ไม่รู้ว่าอ๋อพูดประโยคนี้

แต่ที่เขาเจอคือขึ้นมึงขึ้นกูใช่ไหมฮะ
คำขอโทษอาจจะฝากไปไม่ถึง
หรือต่อให้ฝากถึงอาจจะไม่ซึมเข้าไปในใจ

ทีนี้แกก็เลยถามว่า
มองหน้าผมทำไมมีอะไรก็ถาม

ถ้ามองแล้วก็ไม่รู้ใช่ไหม

เพราะว่าคิดว่า อาจจะไม่เคยมา ที่นี่
ก็รู้จักกับพนักงานที่แม่รับมาขายของในร้าน
ทีนี้เขาก็เลยโทรหากันมั้ง

เขาเลยตามมาแล้วมานั่งซื้อเบียร์กินกัน

ก็รู้จักไงเขารู้จักเพราะเขาเคยติดคุกด้วยกัน ติดที่พัทลุง จากการสืบสวน

เนี่ยในแจ๊คขับกระบะสีขาวมาพร้อมกับแฟนสาวค่ะ
แล้วสุดท้ายก็หลบหนีกันไปนี่นะคะ

แจ็คเพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุกนะคะ
เคยถูกดำเนินคดีมาหลายข้อหาแล้วค่ะ

ครอบครัวของผู้ตายบอกอยากให้ตำรวจ

ญาติญาติจะเดินทางไปรับศพผู้ตายทำพิธีทางศาสนาค่ะ